อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นค่ะแต่อุบัติเหตุที่เกิดเนี่ย

ไปชนท้ายรถพ่วงที่บรรทุกรถยนต์มาค่ะคุณผู้ชม

เสาไฟเอ่ยต้นไม้เอ่ยก็หักเสียหายไปด้วย

เหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นเมื่อตอนประมาณตีสองครึ่งที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
เจ้าหน้าที่ตำรวจจากสภพระประแดงที่สมุทรปราการเนี่ยได้รับแจ้งว่ามีอุบัติเหตุ
โอ้โหนี่ดูต้นไม้ล้มมาขวางแบบนี้
ท้ายรถเนี่ยนะคะด้านขวามันมีร่องรอยการเฉียวชน
พ่วงคันที่ถูกชนเนี่ยเขาเป็นพ่วงที่บรรทุกรถยนต์มา
รถยนต์ที่บรรทุกมาก็เสียหายอีกสองสำคัญนะ
ส่วนคันที่ชนเนี่ยเป็นรถพ่วงบรรทุกตู้คอนเทนเนอร์
แล้วคนขับได้รับบาดเจ็บอยู่ในนี้ด้วยค่ะ
คือถูกอัดติดอยู่ในคอนโซลหน้ารถแบบนี้
เจ้าหน้าที่ต้องไปช่วยใช้อุปกรณ์ตัดทาง
ช่วยกว่าจะช่วยเหลือคนขับออกมาได้ใช้เวลาอยู่เกือบชั่วโมงเหมือนกันนะคะ
นี่ตอนเอาออกมาได้นะเขาได้รับบาดเจ็บมีแผลที่ขาทั้งสองข้างเลย
เพราะว่าโดนคอนโซลรถมันกดทับนะคะ

แต่ทีนี้มีรถที่ไม่รู้อิโน่อีเหน่แต่ได้รับผลกระทบด้วยค่ะ
เป็นรถกระบะรถขายกับข้าวนี่แหละคุณผู้ชม
ขับมาอยู่ดีเนี่ยจะไปซื้อของที่ตลาดพระประแดง
แล้วปรากฏว่าพอมาถึงจุดตรงนี้
กำลังจะมุ่งหน้าไปทางสามแยกพระประแดงใช้ช่องทางขวาสุดอยู่
ปรากฏว่าต้นไม้ที่เกาะกลางเสาไฟฟ้าเนี่ยล้มมาทับรถค่ะ
คันนี้ไม่รู้อีโน่อีเหน่จริงเอาเดี๋ยวไปฟังเสียงหน่อยค่ะ
โอ้เนี่ยคุณลุงกัณหาเนี่ยนะคะที่เป็นคนขับรถ

ที่ผมกับภรรยาผมไม่ได้รับบาดเจ็บอะไร
แต่ฝากระโปรงหน้าผมกระจกหน้าหลังคารถ
อย่างที่คุณผู้ชมเห็นสภาพเป็นแบบนี้เลย

มองท้องฟ้าเอ้าไม่เห็นมีพลุจุดขึ้นมาเลย

เสียงที่ดังเมื่อกี้มันเป็นรถชนกันอยู่ฝั่งตรงข้ามหน้าปั๊มนั่นแหละ
หันไปก็ถึงเห็นว่าโอ้โหเป็นรถใหญ่ซะด้วยนะคะ

เพราะว่าต้องใช้รถเครนขนาดใหญ่เนี่ย

แล้วคุณด้วยความที่มันเป็นรถใหญ่อะ
ใช้เวลาในการเคลื่อนย้ายอยู่สี่ชั่วโมง

ถึงจะสามารถเคลียร์พ้นเส้นทางตรงนี้ได้

หลังจากนั้นจะเรียกมาสอบเพิ่มเติมต่อไปนะคะ